คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
รองประธานสภาเทศบาลเมืองอโยธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ล้มในห้องน้ำของร้านอาหารแห่งนี้ครับเนี่ยค่ะ
ชื่อว่านายทศพรวิชิตพงศ์อายุห้าสิบสองปี
ตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านอาหารแห่งนี้บันทึกภาพเอาไว้ได้
คือเมื่อวานนี้พี่สาวของนายทศพร
ชูป้ายร้องขอความเป็นธรรมเลยนะคะ
เพราะเธอบอกว่าเธอได้รับแจ้งว่านายทศพรล้มในห้องน้ำ
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านอาหารแห่งเนี้ยมันเห็นชัดว่ามีผู้ชายสองคนเนี่ยค่ะที่เป็นลูกศรสีแดงเนี่ยนะคะ
ยืนคุยด้วยกอดคอกันแล้วก็เข้าไปห้องน้ำด้วยกันอะ ก็ดูกอดคอยืนคุยกันดี
ทีนี้พี่สาวเขาเลยสงสัยว่าไม่น่าจะแค่ล้มในห้องน้ำแล้วก็เสียชีวิตมันน่าจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้น
ตำรวจออกหมายจับผู้ชายทั้งสองคนนี้นะคะ อืม
จับได้แล้วนะคะผู้ชายสองคนนี้รับสารภาพแล้วค่ะว่าทำร้ายนายทศพร
คนที่คนนี้คนที่กอดคอยืนคุยอยู่เนี่ยนะ ทำร้ายเขา
นายทศพรล้มแล้วก็บาดเจ็บสาหัสสมองบวมแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตแล้วนะคะ
วันนี้สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาโอ้โหญาตินายทศพรวิชิตพงศ์อายุห้าสิบสองปี
รองประธานสภาเทศบาลเมืองอโยธยาที่ถูกผู้ชายสองคน
ทำงานรับเหมาก่อสร้างทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
ก็ไปที่ห้องไอซียูโรงพยาบาลพระนครศรียุธยานะคะ
เพราะว่าคุณหมอบอกว่าอาการสุดหนักปั๊มหัวใจไปสี่ครั้งแล้วอะค่ะ
สุดท้ายเสียชีวิตเมื่อสิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาภาพนี้เป็นภาพเมื่อวานนะคะ
ที่พี่สาวได้มีการนำชาวบ้านมาชูป้ายเรียกร้องให้ตำรวจเร่งสืบสวนติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุด
เพราะตัวพี่สาวได้รับแจ้งแค่ว่าน้องชายล้มในห้องน้ำอาการสาหัส
ครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเจ็ดมิถุนายนค่ะ
ร้านอาหารนี้อยู่หน้าสนามกีฬาจังหวัดพระนครศรียุธยานะคะ
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดอย่างที่ให้ดูเนี่ยค่ะ
จะเห็นเลยว่านายทศพรอยู่กับนายดันัยอยู่ทองอายุสามสิบสองปีแล้วก็กอดคอกัน
อ่า ก็เหมือนคุยอะไรกันอยู่ แต่ก็กอดคอกัน แบบนี้ ใช่ ใช่
มันดูเหมือนไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนึกออกมาแล้วนายทศพรขอแยกตัวไปเข้าห้องน้ำ
อืม อ่า นายดนัยเดินตามไปนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเห็นภาพว่าเนี่ยสะกิด
นายอุกฤษอาจองค์อายุยี่สิบแปดปี ที่ใส่เสื้อดำเนี่ยเห็นไหม นี่ไงมือสะกิดหลัง
สะกิดหลัง แล้วก็เดินออกไปด้วยกันครับแต่พอกลับมาเนี่ยสองคนนี้เดินกลับมาไง
แต่ว่าตัวนายทศพรไม่กลับมา เนี่ยเสื้อดำเดินเขาเดินตามเข้าไปในห้องน้ำแล้ว
อ่า อ่า สองคนนี้เดินกลับมานายดานัยกับนายอุกฤษอะ ครับ
แล้วนายทศพรก็หายไปในห้องน้ำนานเลยอะจนพนักงานในร้านแปลกใจว่าเอ๊ะ
ทำไมนายทศพรเข้าห้องน้ำนานก็เลยเข้าไปดูเห็นว่านายทศพรหมดสติอยู่ในห้องน้ำ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่สมาคมอายุทยารวมใจนำส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะคะ
คือญาติบอกว่ามั่นใจว่าคนร้ายตั้งใจฆ่านายทศพรแน่
เพราะว่าจากบาดแผลเนี่ยค่ะไม่น่าจะแค่ลื่นล้มแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอยู่ในห้องน้ำเฉย
เพราะว่าที่หน้าของนายทศพรเนี่ยมีบาดแผลเต็มไปหมด
แล้วคาดว่าคนร้ายตั้งใจจะฆ่าให้ตายเพราะตั้งใจจะทำร้ายแค่ตรงหน้า
หน้าหัวอะไรแบบนี้มันเป็นจุดที่แบบบอบบางไง
ทำอย่างเงี้ยผมว่าถือว่าเจตนาฆ่านะ คือเอาเฉพาะส่วนส่วนบนส่วนลำตัวส่วนอะไรไม่มี
คือมันจะอะไรแล้วแต่ถ้าก็จะพูดกันกระแทกกระทันว่ากันอะไรกัน
มันก็ควรที่ว่าจะลำตัวไม่ใช่ถึงกับใบหน้า ใบหน้ามันเป็นส่วนสำคัญที่สุดของร่างกาย
แกไปไปประจำแกจะไปอย่างนี้ไปง่ายของแกคนเดียว
โดยเฉพาะร้านนี้เป็นมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ครับ
มันไม่ใช่มีสถานที่ว่าวัยรุ่นเที่ยวแล้วก็ไม่ใช่วัยรุ่นด้วยไม่ใช่วัยรุ่นด้วย
ไม่ใช่เป็นร้านวัยรุ่นเลย อืม ทีมข่าวของเรานะคะ
ก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของร้านเกิดเหตุนะคะครับ
คุณปัณพัฒน์อิสราพัฒพรก็บอกว่าตัวนายทศพรผู้ตายเป็นลูกค้าที่ร้านมาห้าเดือนกว่าแล้วนะคะ
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยก็เป็นช่วงที่ร้านใกล้จะปิด ตัวนายทศพรก็มานั่งดื่มที่ร้านคนเดียว
หานั่งอยู่โต๊ะใกล้ใกล้กันเลยแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดก็ไม่มีทีท่าว่าเขาทะเลาะอะไรกันแต่พอนายทศพรเดินไปเข้าห้องน้ำหลังร้าน
สองคนนี้เดินตามไปก่อเหตุตัวเจ้าของร้านบอกว่าคือจริงจริงแล้วตอนแรกเนี่ยนะ
คิดว่านายทศพรหกล้มแล้วก็หัวฟาดพื้นในห้องน้ำแล้วก็อาการสาหัส
แล้วก็มาเสียชีวิตในวันนี้คิดว่าเอออาจจะเมาอะไรแบบเนี้ย
เมาตั้งแต่ก่อนมาถึงร้านนะคะปกติจะมาดื่มแค่ขวดสองขวดก็กลับ
ก็นายทศพรมาที่ร้านบ่อยก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใคร
จะปิดร้านแล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นคู่กรณีนั่งอยู่ในร้าน
แกก็นิสัยดีนะคะไม่ ไม่เคยมีปัญหากับใคร แกดื่มของแกเสร็จร้องเพลง ไม่เกิน เที่ยงคืนแกก็กลับเห็นก็กอดคอคุยกันเต้นด้วยกันกินเบียร์ด้วยกันเราก็เขาเด็กก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะมีปัญหาอะไรกัน คือดูจากในในร้านเราไม่น่ามีปัญหา
แกนอนมีเลือด ก็เลยเรียกคนในร้านว่าไปดูที่ว่ามีคนนอน
อาจจะอาจจะล้มเองหรืออาจจะอะไรอย่างนี้

เด็กก็เลยไปเรียกหน่วยกู้ภัยมา
เจ้าของร้านบอกว่าหลังเกิดเหตุการณ์นี้รู้สึกเสียใจนะคะ
และขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
คือห้องน้ำอยู่หลังร้านเลยออกไปด้านนอกแบบนี้ค่ะ
เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปจะติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่ม
ในส่วนของด้านหลังร้านเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าด้วยนะคะ
พลตำรวจรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
เพราะว่าตำรวจออกหมายจับแล้วก็จับนายดันัยกับนายอุกฤษผู้ต้องหาได้นะคะ
พอได้มีการสอบสวนนายดันไนเนี่ยนายดันัยรับสารภาพนะ ว่าก่อเหตุจริงๆเขาให้เหตุผลแบบนี้
เขาบอกว่า ไม่พอใจคำพูดของนายทศพรผู้ตาย พูดจาท้าทายเขา
พอนายทศพรเดินเข้าห้องน้ำก็เลยสบโอกาสเดินตามไปด้วย
แล้วก็ช่วยกันลงมือทำร้ายร่างกายแล้วก็กลับไปที่พัก
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือเขาบอกว่าเขาได้ร่วมกัน
ทั้งสองคนนี้นะคะนายดันัยกับนายอุกฤษ
ชกหน้านายทศพรคนละหนึ่งครั้งอืม
นายทศพรก็เลยล้มลงไปกับพื้นห้องน้ำขณะที่ยืนปัสสาวะอยู่แล้วก็เมาอยู่ด้วย
ก็เลยล้มลงไป สมองบวมเลยอาจจะศีรษะกระแทกพื้นอย่างนี้ค่ะ
บอกว่าชกคนละครั้งเดียว บอกว่าชกแค่คนละหนึ่งครั้ง
แต่เขาตายเลย ใช่ไงแล้วก็ให้เหตุผลแค่ว่า
พูดจาไม่เข้าหูเนี่ยพูดจาท้าทายอย่างนี้
แต่ว่านายดันัยหนึ่งในคนก่อเหตุเคยถูกจับนะคะ
คดียาเสพติดในพื้นที่สอนอสายไหมแต่เขาให้เหตุผลแค่นี้เลยอะ
โอ้โห คืออย่างนี้ต้องไม่คบใครอะ
ต้องอย่าไปเจอเจอใครเลยบนโลกใบนี้
ใครพูดอะไรเข้าไม่เข้าหูไม่ได้เลยเนี่ยต่อยเขาจนตายเลยนะ